ว่าไว้อย่าไว้ใจสัตว์หน้าขนแม้เราจะเลี้ยงเอาไว้เองไม่เคยดุมาก่อน
วันดีคืนดีอาจจะทำร้ายคนในบ้านได้แบบนี้ค่ะ
มันกระโจน ใส่ น้อง เลยอะแป๊บ เดียวเท่านั้นคุณผู้ชมขาเห็นไหมเด็กตัวเล็กๆแล้วก็หมาอยู่ในบ้านในรั้วเดียวกันนะ
มันกระโจนใส่เด็กปั๊บเดียวเลยงับเข้าที่คอแต่โชคดีค่ะคมเขี้ยวโดนไม่ลึกมากนะคะ
น้องที่ถูกหมากัดเนี่ยนะชื่อว่าน้องเจโน่คือเจ้าของคลิปเนี่ยก็คือคุณพ่อเขาเนี่ยแหละค่ะเอาคลิปมาโพสต์
แคปชั่นบอกว่าป๊าป๊าขอโทษนะที่ไม่มีเวลาดูแลเจโน่ได้ตลอดเวลาป๊าป๊าเห็นแผลแล้วใจแทบขาดเลย
โชคดีที่ยังไม่โดนจุดสำคัญคือจังหวะนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่ามีหมาเนี่ยมันวิ่งล่ออยู่หน้าบ้านบวกกับลูกชายเนี่ยอยากจะเล่นบอลกับหมา
หมาเนี่ยก็ตกใจเดินหนีแต่ว่าลูกชายนี่นะโอ้โหขี้เล่นวิ่งหนีแม่แต่ก็วิ่งไปทางหมาด้วยหมาเลยตกใจกระโจนเข้าใส่กันไป
คุณพ่อน้องเจโน่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมข่าวนะบอกว่าหมาที่กัดน้องเนี่ยเป็นหมาที่เลี้ยงเอาไว้ในบ้านนี่แหละปกติเนี่ยนะแม่เขาเนี่ยจะไม่ให้หมาตัวนี้มาอยู่ใกล้ลูกเลยเพราะว่าเจ้าหมาตัวนี้มันไม่ฟังคนอื่นในบ้านมันฟังแค่คุณพ่อคนเดียวนะฮะซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยพ่อน้องเจโน่ไม่อยู่บ้าน
มากแล้วก็ไม่ได้ลงโทษอะไรหมาแต่เห็นบอกว่าต่อไปคงต้องฝึกหมาใหม่ไม่ให้มองคนในบ้านเป็นศัตรูให้ แบบเกรงกลัวกับคนอื่นบ้างไม่ใช่ให้ฟังแต่ป้า ป๋าคนเดียวนะคะ ใดๆเนี่ยชาวเน็ตถามว่าหมายังอยู่ดีหรือเปล่าเอาไปปล่อยเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนหรือเปล่าคุณพ่อเขาบอกว่ายังเลี้ยงดีอยู่นะคะก็มีการฝึกกันใหม่แล้วก็ดูแลลูกใค่ะ อา อืม ห้มีความปลอดภัยมากขึ้น